คือในงานนี้นะก็มีโอ้โหสมาชิกก็มากัน

รวมไปถึงสมาชิกแขกรับเชิญด้วย
มีฮิวโก้มีปูแบ็คเฮดอ่ำอมรินอิงอาชิตะนะคะ
แต่หลายคนก็นับดูจำนวนสมาชิก
เหมือนจะขาดไปหนึ่งคนก็คือพี่อีทนักร้องนำนั่นเอง
อีทเนี่ยผมเป็นคนโทรไปชวน ด้วยตัวเอง
บอกว่าเอ้ยพี่ไม่สะดวกว่ะ
ผมก็ตื้อกันหน่อยนึง

แต่จะบอกทุกคนว่าไม่ต้องห่วง

เรื่องอะไรนั้นผมก็ไม่ซักแล้ว
ก็ถือว่าไม่สะดวกก็คือไม่สะดวก

เพราะว่ามันไม่รู้จะไปมีปัญหากันเรื่องอะไร
ตอนที่ตอนที่พี่อีทเดินออกไปจากวง

เป็น Pride Project นะครับเป็นอ่าเป็น Pride Project ที่เพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่มาร้องเพลงกัน

แล้วก็เจอกันวันที่ สาม พฤษภาพฤศจิกายนค่ะที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะจ๊ะ
เดือนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับแฟนเพลงยุค เก้าสิบ ก็ไม่ควรพลาด